นอกจากที่ทำให้ชุมชนต้องล่มสลายแล้วอย่างที่ไทยรัฐเจาะประเด็นนำเสนอไปเมื่อวานนี้ครับ
การเข้ามาเปิดดำเนินการเหมืองแร่ทองคำในจังหวัดพิจิตร
ยังได้ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม แล้วก็สุขภาพของชาวบ้านที่อาศัยโดยรอบครอบคลุมพื้นที่ สาม จังหวัด
ซึ่งผลการตรวจเลือดหาสารปนเปื้อนในร่างกาย ก็พบว่าชาวบ้านมีสารโลหะหนักเกินค่ามาตรฐาน
โดยเฉพาะพบในเด็กอายุเพียง ห้า เดือนเท่านั้น
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณณัฐพรธาวระครับ
เอกสารรายงานผลตรวจประเมินกรณีได้รับสารโลหะหนักของเด็กชายพิชิตพงษ์เรืองผา
ที่ออกโดยกลุ่มนิติเวชคลินิก สถาบันนิติวิทยาศาสตร์
ระบุผลการตรวจร่างกายพบมีสารแมงกานิสในเลือดเกินค่ามาตรฐาน
สูงถึง สี่จุดเจ็ดหก มิลลิกรัม จากระดับปกติที่ ศูนย์จุดสอง ถึง หนึ่งจุดหนึ่ง มิลลิกรัม
ซึ่งตรวจไว้ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน ปี สองพัน
โลหะหนักที่พบในเด็กวัยเพียงห้าเดือน
สร้างความกังวลใจให้กับผู้เป็นแม่และครอบครัว
นางพิสมัยเรียงผาเล่าว่าระหว่างตั้งครรภ์น้องทีมช่วงอายุครรภ์แปดเดือน
เธอมีอาการผิดปกติทางผิวหนังเกิดผื่นคันจากการสัมผัสน้ำประปาบาดาล
ก่อนตัดสินใจตรวจเลือด จนพบสารแมงกานีสในร่างกายของตัวเองเกินค่ามาตรฐาน
ทุกวันนี้เธอต้องซื้อน้ำดื่มเพื่อใช้อาบให้น้องทีมเพราะไม่มั่นใจในความปลอดภัยของน้ำประปาบาดาลหมู่บ้าน ก็กินปกติ น้ำไอ้ประปาเก็บผักเก็บผลไม้แถวนี้กินปกติผลก็ไอ้สี่จุดกว่าเขาก็ตกใจเด็กทำไมแปดเดือนทำไมมีเยอะขนาดนี้ เขาก็บอกก็คือได้รับจากในท้องแล้ว เพราะเราอยู่ที่นี่ตลอด
ความกังวลเรื่องผลกระทบสุขภาพส่งผลให้ชาวบ้านสามจังหวัดรอบเหมืองทองทั้งจังหวัดพิจิตร พิษณุโลกและเพชรบูรณ์ได้รับความเดือดร้อนจากการปนเปื้อนสารโลหะหนัก
กระทั่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ชาวบ้านไม่สามารถบริโภคน้ำจากแหล่งน้ำธรรมชาติ รวมถึงพืชผักในพื้นที่ได้
การสร้างบ่อเก็บสารโลหะหนักที่อยู่ห่างจากพื้นที่ชุมชนไม่ถึงสามร้อยเมตรสร้างความหนักใจให้กับชาวบ้าน
น้ำในบ่อเริ่มมีสีและกลิ่นเปลี่ยนไป สิ่งที่เหมืองออกมาแสดงความรับผิดชอบ คือการซื้อน้ำดื่มให้กับชาวบ้าน เดือนละ สิบห้า ถังต่อครอบครัว ซึ่งชาวบ้านมองว่าเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ
น้ำกินน้ำใช้ของเราอะมันใช้ไม่ได้แล้วแล้วผัก ที่เราเคยเก็บกิน มันก็มีสารปนเปื้อนก็คือมี
สารโลหะหนัก มันก็จะเพิ่มเพิ่มในเลือดเรามากยิ่งขึ้น แล้วก็มาจากอากาศด้วยตอนนี้เราคิดว่า
ทุกอย่างอะมันอันเป็นอันตรายกับเราหมดเลย ถ้าเราอยู่ตรงเนี้ยเราก็จะแย่ลง
ชาวบ้านพาทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ไปพบกับนายนพรุจจงฟังสนออดีตคนงานเหมืองแร่ทองคำของบริษัทอัครารีซอสเซส
เขาทำหน้าที่ขุดเจาะระเบิดหินในเหมืองมานานกว่า สาม ปี

หลังมีอาการอ่อนแรงและมีรอยช้ำเป็นจ้ำๆตามร่างกายหลายจุด
อยากให้มาดูที่พิจิตรก่อน อยากให้พิจิตรเป็นโมเดล ว่าธรรมชาติที่เราเคยมี

ชาวบ้านได้ขึ้นเขาไปหาอยู่หากิน
ตอนนี้กลับกลายเป็น บ่อน้ำสารพิษ

ความเสียหายธรรมชาติคือเมื่อก่อนเคยสมบูรณ์มาก
แต่เดี๋ยวนี้มันมันไม่มีอะไรเหลือเลยแล้ว
ปัญหาสิ่งแวดล้อมรอบเหมืองทองที่เปลี่ยนไป

หลังการเข้ามาสัมปทานเมืองแร่ทองคำ

จะไม่ระบุที่มาของสารโลหะหนักในร่างกาย

กลับไม่มีคำอธิบายว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับชาวบ้าน
มีสาเหตุมาจากเมืองหรือไม่
ขณะที่ความไม่ชัดเจนของการกำกับดูแลจากภาครัฐ
เป็นตัวจุดชนวนที่ทำให้เกิดความขัดแย้งมากขึ้น
การฟื้นฟูเยียวยาที่ยังไม่เร่งดำเนินการ
ผลกระทบที่ชาวบ้านได้รับมาตลอดระยะเวลากว่า สิบห้า ปี
จึงมีแต่การฟ้องร้องที่ไม่มีข้อยุติ
นันทพรธวระ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน